ตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะฮะก่อนจะไปดูประเด็นข่าวอื่น
เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องของบรรยากาศการนำตัวผู้ต้องหาห้าคน
ก็คือเป็นแม่เล้าในคดีเรื่องของการค้าประเวณีที่แม่ห้องศรนะครับ
ก็ถูกคุมตัวมายังกรุงเทพมหานครเพื่อส่งมอบให้กับตำรวจ
การสอบประคำเพิ่มเติมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บรรยากาศตอนนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปคุยกันสดทางโทรศัพท์
กับคุณภาพิมลคังโรศักดารายงานเข้ามานะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับบรรยากาศในการคุมตัวนางสาวกัลยาวุฒิคุณหรือจอยนะคะ รวมถึงพวกที่
หวัดเชียงใหม่นะคะมาลงที่กรุงเทพมหานครที่สนามบินดอนเมือง
ณเวลานี้นะคะ ตำรวจนั้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนนั้นออกจากประตู
มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและณเวลานี้ค่ะผู้ต้องหานั้นถูกนำตัวขึ้นรถตู้ไปแล้วนะคะ

คนนี้นะคะเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
โดยทางตำรวจนั้นก็ไม่ได้อนุญาตนะคะให้สื่อมวลชนนั้นซักถามผู้ต้องหาแต่อย่างใดนะคะ
มีเพียงแต่ให้บันทึกภาพในการควบคุมตัวเท่านั้นค่ะ
โดยในการเดินทางมาควบคุมตัวในวันนี้นะคะ
ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นั้นก็ทำตามระเบียบค่ะ
โดยมีการใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้หญิงนะคะจำนวนสี่คนนั้น
มีการประกบแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหามาด้วยนะคะ
พร้อมกับมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ชายนะคะในการยืนควบคุมข้างด้วยเช่นกันค่ะ
ส่วนการรายละเอียดนะคะในการที่ผู้ต้องหานั้นมีการรับสารภาพ
หรือปฏิเสธหรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะคะ
ก็จะต้องอยู่ในส่วนของทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แห่งชาติจะเป็นผู้ดำเนินการซักถามนะคะตามกระบวนการณเวลานี้
มีการยื่นเอกสารให้กับผู้ต้องหานะคะคาดว่าน่าจะเป็น
เอกสารการตรวจสอบใบรายชื่อนะคะ
รวมถึงข้อหาที่ถูกดำเนินคดี
ให้ทางผู้ต้องหารับทราบอย่างชัดเจนนะคะ
ในการดูแลเรื่องของความปลอดภัย

ณจุดที่ไปรับตัวของผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะฮะ
สำหรับมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะคะก็ทางด้านตำรวจกองบังคับการปราบปรามนั้นก็ได้มีการ
นำกำลังมาสักประมาณสิบนายนะคะแล้วก็มีการประสานกับทางการท่าอากาศยาน
ดอนเมืองนะคะรวมไปถึงทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของที่นี่
ในการควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะตั้งแต่ลงจากเครื่องมา
ก่อนที่จะเดินออกมาถึงประตูด้านหน้าที่เป็นทางออกของทางออกที่อาคารผู้โดยสารขาออกนะคะ
อีกครั้งหนึ่งก็คือใช้เจ้าหน้าที่ประมาณสักสิบนายเท่านั้นเองค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการวางกำลังที่ แน่นหนา อย่างที่เกรงกลัวกันเอาไว้
ครับครับมีญาติของผู้ต้องหาเดินทางมาพร้อมกันหรือว่าตามมาบ้างไหมครับ
หรือว่ามีแค่ผู้ต้องหาเท่านั้นที่มาในครั้งนี้
จากการที่สังเกตการณ์นะคะณเวลานี้เห็นเพียงแค่กลุ่มผู้ต้องหา
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปรับตัวผู้ต้องหาเท่านั้นนะคะ
พบญาติของผู้ต้องหาที่เดินทางมาด้วยค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานทางโทรศัพท์เข้ามา